เป็นเหมือนกับเป็นบาริสต้าแล้ววันนี้เครื่องดื่มที่เอามาให้นี่
สตอเบอรี่นะคะออกเป็นสีแดงแบบนี้
วิบวับวับด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าสีทองอำภัย
คือจะเริ่มรัฐบาลชุดใหม่เขาบอกไว้แบบนี้เลยนะ
ดิฉันชอบความแบบว่าพรีเซนต์สินค้าของคุณ แน่นอน

พอดีพอดีติดคออืมอื้อหือ

เพราะมันเป็นเมนูน้ำส้มโซดานะคะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นเขามีความผสมลิ้นจี่มาด้วย

กาแฟเนี่ยเป็นของกลุ่มชาติพันธุ์ที่จังหวัดน่านนะคะ
มีกิมมิกของเขานะเป็นเรื่องเป็นราว

มีความน้ำส้ม มีลิ้นจี่

โอเคเลยใช่ไหม ของคุณล่ะของคุณเป็นอะไร?

แล้วก็ชอบความหวานนิด

ข้างบนก็จะเป็นช็อตกาแฟหรือว่าเป็นอเมริกาโน่
เขาบอกว่าเมนูนี้นี่เป็นเมนูโปรดของคุณพิธาเลยนะ
นี่แหละค่ะส่งตรงมาจากโซบา

ที่บอกว่าคิวยาวมากปกติแล้วเนี่ยนะเขาจะขายได้วันหนึ่งประมาณสี่ร้อยแก้ว
ปรากฏเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โห ด้อมส้มไปถล่ม
ไปถล่มแล้วต่อแถวยาวมากขายได้พันแก้ววันละพันแก้วคิดดูแล้วกัน
แล้วขายดีมากจนทำให้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอขายดีใช่ไหม
ต้องปิดร้านปิดร้านไปเลยวันที่ห้ากับวันที่หกคือของไม่พอจริงต้องไปสต๊อกสินค้า
นี่ค่ะและไม่ใช่แค่นั้นนะคุณ
เขาบอกว่าพอกลับมาเปิดเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมา ค่ะ
พร้อมละพร้อมที่จะรับออเดอร์พร้อมที่จะรอ ต้อนรับด้อมส้มแล้วอืม
แล้วมีเมนูที่บอกว่าเดือนนี้เดือนมิถุนาใช่ไหม

นี่แหละค่ะเอาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้

สีฟ้าสีเขียวสีแบบออกส้มเหลืองแล้วก็สีแดง
แต่ว่าสนับสนุนความเท่าเทียม
จำได้ไหมอะประโยคนี้
แล้วหลายคนที่แบบไปรออุดหนุนเขาก็บอกว่าอยากลองชิมดูหน่อย
สีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงโอ้โหนะคะ
รสชาติเห็นผู้สื่อข่าวของเราไปชิมมาแล้ว
บอกเลยว่าสดชื่นแบบสุดๆเมนูนี้
ก็สำหรับใครที่แบบชื่นชอบเครื่องดื่มอันนี้คือถ้าเกิดกลางวันนะ
กลางวันจะเป็นคาเฟ่แบบนี้แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าแบบเป็นกลางคืน
เดี๋ยวเราจะบอกคุณผู้ชมแต่เราต้องถามพนักงานหน่อยไหม
เพราะว่านี้ค่ะคุณตองน้องตองนักข่าวของเราเนี่ยไปถามพนักงาน
เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันที่ก้าวไกลวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวทางคุณอุ้งอิ๋งจะแวะไปชิมเมนูของที่ร้านด้วย

ที่ร้านรอพร้อมต้อนรับไหมเอาเราฟังจากพนักงานดูหน่อยละกันค่ะ
เตรียมตัวสต๊อกสินค้าเพิ่มค่ะ
เพื่อต้อนรับชาวด้อมส้มที่มา
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือมาเยอะมากล้นร้านเลยค่ะ
สูงสุดพันเจ็ดสิบกว่าแก้วค่ะ

เมนูที่ขายดีก็จะมีเป็นกาแฟส้มแล้วก็พายออเวย์
นี่แหละค่ะเห็นไหมว่าคนมาเยอะมาก
แล้วก็หลังจากนี้เตรียมละสต๊อกสินค้าไว้แล้ว
จะรอต้อนรับชาวด้อมส้มนะคะ
คือถ้าแฟนข่าวไทยรัฐทีวีเห็นข่าวเห็นโซบา
อยากลองเครื่องดื่มนี้อยากรู้มันเป็นยังไงนี่แหละฮะ
เราเอามาให้ดูในรายการข่าวเที่ยงวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ พิเศษสุดๆ เพราะหลายคนบอกว่าอุ้ยสั่งไม่ได้เลย
ไปก็อดกินบางทีหมดไม่ทัน
ต้องบอกก่อนนะเวลานี้เนี่ยเมนูยอดฮิตที่นี่ของโซบา
เขาก็เรียกว่าอะไรอะตีคู่สูสีมากับติ๊งแลบไหม
อ๋อ อันนั้นมีช็อกมิ้นท์ใช่ไหม ของของ ของพรรคเพื่อไทยเออมีช็อก
มิ้นไงตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยพยายามไปหาชิม
ดิฉันถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะที่โซบาจะมีช็อกมิ้นท
เหมือนที่ติ๊งแล็บของเพื่อไทยไหมน้องบอกว่า
เมนูช็อกมิ้นท์ที่โซบานไม่มีนะ

คุณผู้ชมสนใจก็แวะไปได้ก็แล้วกันนะคะ